เรื่องนี้ผมอ่านแล้วรู้สึกดีจริงเลย
หยอดเหรียญสิบหยอดเหรียญห้า อ้าวใส่กระปุกออมสินใช่ไหม พอสิ้นปีหยอดไปตั้งแต่ต้นปี สิ้นปีเอาดูซิได้เท่าไหร่ ค่ะอืม ค่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ดูจำนวน เหรียญแล้วแสดง ว่าต้องมีวินัยมาก
ได้เหรียญห้ามาได้เหรียญสิบมานี่คงจะแบบว่าเอามาหยอด เก็บหมดเลย
เก็บหมดเลยนี่ครับคุณผู้ชมฮะดูเฉพาะถ้ายกก็ก็แบบนานแล้วเป็นแสงคุณพระพรเป็นกระปุกใหญ่ด้วย
มันเป็นเหมือนกับอะไรอะที่ที่เขาอยู่ในอวนใช่ไหมคะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ คุณอารีรัตน์พัดทองนะครับ
เวลาไปตลาดก็ขอให้แม่ค้าทอนเหรียญสิบหรือเหรียญห้าอยู่แล้วคุณแม่ตั้งใจหยอดกระปุก

ตั้งแต่ต้นปีแล้วบอกกับลูกไว้ว่าจะหยอดกระปุกแบบนี้ทุกวันทุกวัน
และจะทุบกระปุกเพื่อนับโอ้โหแล้วมีการกำหนดเวลาด้วยนะ
เที่ยงคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมมานับด้วยกัน

พอถึงเวลาลูกก็มาช่วยกันยกกระปุกออมสิน

แน่นอนครับเปิดกระปุกออกมาทุกคนในบ้านต้องมาช่วยกันนับ
นับข้ามปีครับนับข้ามปีได้เท่าไห
แม่ตั้งใจว่าจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อทอง
สะสมเอาไว้แล้วถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของครอบครัวด้วย

อะค่ะเวลาไปจ่ายตลาดเขาก็จะ ขอตังค์

เสียงห้าก็ได้ เวลาคุณแม่เขา

ก็คือแม่เป็นคนแม่เป็นคนเก็บแล้วก็แกเข้าไปหยอดในห้องของแกค่ะแต่แก
เงินรวมก็คือก็คือในบ้านนี้แหละค่ะ
รอบนี้ก็คือนับแล้วก็คือร้านค้ามาแลกไปบ้างแล้ว
ก็คือคร่าวๆคือเกือบเกือบหนึ่งแสนนะคะ
คุณแม่ตั้งใจเอาไปซื้อทองค่ะ

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ครอบครัวนี้ช่วยกันหยอดเงินใส่กระปุก
เก็บเงินใส่กระปุกนี่ฮะนี่ฮะเพราะที่ผ่านมา

เท่าไหร่เนี่ยสามพันบาทนะครับได้ไปเกือบสี่แสนน่ะ

เงินเก่งเก็บเงินเก่งว่าเป็นวิธีการเก็บเงินนะคะ
เป็นไอเดียบางคนก็เก็บแบงค์ยี่สิบ
เก็บแบงค์ร้อยเนี่ยค่ะ
ปลายปีนี่ได้ของขวัญให้ตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ ผม
ผมเริ่มที่เหรียญหรือว่าแบงค์อะไรดีคุณวรพร
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยแบงค์ยี่สิบ
ก็ได้เหรียญสิบก็ได้แบงค์พัน ก็ได้ นะคะ ครับ อืม ฮะ